คุณผู้ชมครับคดีที่เกิดขึ้นที่นครปฐมนะฮะในบริษัทของกำนันนกนะฮะ
อย่างที่ทราบเมื่อวานนี้ทางตำรวจโดยบิ๊กโจ๊กรองพบตรแถลงข่าวเนี่ย
เรื่องกล้องวงจรปิดในพื้นที่เกิดเหตุสิบห้าตัว เห็นชัดเจนทั้งภาพและเสียงในสิบสามตัว
รอกู้อีกสองตัวกู้ได้แล้ววันนี้นัดจะแถลงข่าวนะฮะ
ล่าสุดตามรายงานของผู้สื่อข่าวของเรานะฮะคุณบอมอภิวัตบอกว่าบิ๊กโจ๊กตอนนี้
จะเดินทางไปถึงกองบัญชาการตำรวจภูทรภาคเจ็ดที่นครปฐมเนี่ยประมาณสองทุ่มครึ่ง
ไปถึงก็จะเหมือนกับเมื่อคืนนี้นะฮะก็จะไปตรวจสอบภาพหลักฐานต่างก่อนนะครับ
จากนั้นก็จะแถลงข่าวเพราะฉะนั้นเดี๋ยวท่านรอติดตามนะฮะ
แต่วันนี้อาจจะแตกต่าง เดี๋ยวจะมีภาพให้ดูที่ที่กองบัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ด
คืนนี้อาจจะแตกต่างนิดนึงค่ะพี่อุ๋ยคุณบอมอภิวัตนักข่าวของเราแจ้งมาว่า
วันนี้ที่บิ๊กโจ๊กจะแถลงข่าวที่อาจจะเลื่อนเวลาหน่อยตอนแรกนัดทุ่มหนึ่ง
แล้วก็จะมาถึงสองทุ่มครึ่งแล้วก็ไปดูภาพแล้วค่อยแถลงเนี่ยนะคะ
บิ๊กโจ๊กแจ้งกับทีมนักข่าวหรือว่านักข่าวของเราเนี่ยได้ข้อมูลมาว่า
จะเปิดเผยภาพจากกล้องวงจรปิดด้วยบางส่วน ขีดเส้นใต้ว่าบางส่วนนะคะ
เพราะว่าบุคลากรในกระบวนการยุติธรรมต่างก็บอกว่าคือจริงแล้ว
มันเป็นหลักฐานสำคัญทางคดีอาจจะไม่ได้สามารถเปิดเผยทั้งหมดได้
เดี๋ยวรอฟังนะครับเพราะว่าเห็นบอกอีกสองตัวที่รอกู้อยู่เนี่ย
ถูกดึงสายแลนด์วันเกิดเหตุด้วยไม่รู้จะเห็นมากน้อยขนาดไหน
ถ้ามีภาพเดี๋ยวให้ดูหน่อยที่กองบัญชาการตำรวจภูทรภาคเจ็ดนะครับ
ส่วนความคืบหน้าคดีในวันนี้เนี่ยนะฮะก็แน่นอนนะครับว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย
มันมีทั้งคดีอาญาในวันเกิดเหตุมีการยิงกันนะฮะตำรวจเสียชีวิตแล้วก็บาดเจ็บ
แล้วก็ต้องขยายผลไปเรื่องการหัวประมูลงานก่อสร้างนะครับ
ล่าสุดวันนี้ที่กองบัญชาการตำรวจภูทรภาคเจ็ดนะครับ ช่วงกลางวันนะฮะ
วันนี้ตำรวจได้เชิญ ผู้ใหญ่โยชน์นะฮะก็คืออดีตผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่ที่นครปฐม
คือพ่อของกำนันนกนะครับที่ลูกชายมาเป็นผู้ใหญ่แทนก่อนขึ้นเป็นกำนันเนี่ยนะฮะ
นายประโยชน์จันคล้ายมาพร้อมกับภรรยาของกำนันนกแล้วก็ทนายความนะฮะ
มาให้ปากคำเพิ่มเติมกับพนักงานสอบสวนนะครับ
ผู้สื่อข่าวก็พยายามสอบถามนะฮะผู้ใหญ่โหดนะครับ
เกี่ยวกับเรื่องราวต่างในคดีที่เกิดขึ้นนะครับอย่างเช่นได้ไปเยี่ยมลูกชายคือกำนันนกไหมที่ถูกคุมขังอยู่ในช่วงการฝากขัง
หรือว่าที่ได้เจอกันเนี่ย ลูกชายร้องขออะไรหรือไม่อย่างไร
หลังจากตำรวจกู้กล้องวงจรปิดได้ในงานเนี่ยนะฮะ รู้สึกอย่างไร
นี่แต่ว่าผู้ใหญ่โหดไม่ได้ตอบคำถามอะไรนะครับ
ที่เดินทางมาถึงนะครับ หลังจากนั้นผู้ใหญ่โยชน์ ได้เข้าไปพบพนักงานสอบสวน
ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับก็เดินทางออกมานะฮะ
มีรายงานว่าวันนี้ตำรวจก็เชิญตัวมาสอบปากคำในหลายประเด็นนะครับทุกผู้ชมครับ
ก่อนที่จะเดินทางกลับไปโดยไม่ได้ตอบคำถามอะไรของสื่อมวลชน
ขณะเดียวกันวันนี้นะครับทุกผู้ชมครับ มีพันตำรวจเอกกฤษฎาพรจงอักษรผู้กำกับการสอนอพญาไท
ท่านนี้นะฮะ เสื้อสีขาวนะครับ ที่มาพบพนักงานสอบสวนที่กองบัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ดที่นครปฐมเช่นกันนะครับ
เกี่ยวกับคดีที่เกิดขึ้น ในบ้านกำนันนกเหตุการณ์หกกันยายนที่ผ่านมาซึ่งผู้กำกับการสน.พญาไทก็อยู่ในที่เกิดเหตุด้วยนะครับ
ถ้าดูจากสีหน้าแล้วก็ดูเคร่งเครียดทีเดียวนะครับ โดยเฉพาะตอนที่เหลือบมาเห็น นักข่าวที่อยู่ที่หน้าห้องสอบสวนเนี่ย
ก็รีบนำหน้ากากอนามัยขึ้นทันทีนะครับ เพราะว่าแหมก็เคยมีกรณีที่มีนักข่าวเคยโทรหา หลังเกิดเหตุการณ์ของผู้กำกับเบิ้ม
นี่ฮะ ตำรวจวันนี้ยังเรียก ผู้ชายคนหนึ่งนะครับ อายุสัก ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ปีลักษณะมีรอยสักเต็มแขนลำตัวแล้วก็ขาทั้งสองข้าง
เป็นอีกหนึ่งบุคคลนะฮะที่ถูกเรียกมาสอบปากคำ
ที่อยู่ในงานเลี้ยงในบ้านกำนันนกในคืนวันเกิดเหตุหกกันยายน
แต่ว่าเขาก็บอกกับนักข่าวสั้นนะฮะตอนที่ไปถามนะฮะ
เขาบอกว่าตำรวจไม่ได้สอบอะไรเขาเป็นพิเศษนะครับ
ขณะเดียวกันนะครับวันนี้ก็มีรายงานนะครับว่ามีพยานอีกคนนึงเดินทางมาแสดงตัวกับพนักงานสอบสวนนะ
อันนี้มาแสดงตัวเลยนะฮะเขาบอกว่าเขาเป็นลูกน้องของกำนันนกนะครับ
ตำรวจก็คุมตัวเขาออกไปนะครับหลังจากนั้นก็คุมตัวกลับมาที่กองบัญชาการตำรวจภูธรภาค เจ็ด
พร้อมกับปืนหนึ่งกระบอกเป็นปืนสั้นกระบอกนี้นะฮะ แล้วตำรวจก็นำตัวไปสอบปากคำพร้อมกับนำปืนไปตรวจสอบ
นอกจากนี้นะครับยังมีคนงานในบ้านกำนันนกนะฮะ ซึ่งก่อนหน้านี้เคยถูกเรียกมาสอบปากคำที่สภ.เมืองนครปฐมไปแล้ว
วันนี้ตำรวจ ก็เรียกมาสอบปากคำเพิ่มเติมอีกนะครับ แล้วก็นี่ครับท่านผู้ชมครับ ร้อยตำรวจโทมนัสจันมีทรัพย์รองสารวัตรจราจร ของสภ.นครชัยศรีนครปฐมซึ่งอยู่ในวันเกิดเหตุเหมือนกัน
วันนั้นที่มี ภาพจากกล้องวงจรปิดบนถนนหลังจากมีเหตุยิงกันที่บริษัทกำนันนก แล้วมีขบวนรถ ของตำรวจพากำนันนกกับหน่องท่าผามือยิงหลบหนีเนี่ยฮะ พานั่งฟอร์จูเนอร์คันสีขาวไปบ้านกำนันนกก่อนจะแยกย้ายกันหนีอีกทีหนึ่งระหว่างกำนันนกกับหน่องท่าผา
คือร้อยตำรวจโทมนัสเนี่ยขับรถกระบะสีดำ คันแรกเลยนะครับ เดี๋ยวขอดูคันแรกเลยนะฮะที่ขับนำหน้ามาตรงจุดยูเทิร์น นี่
เป็นกระบะสีดำนะฮะกระบะสีดำนะครับจะมีมอเตอร์ไซค์มาก่อนนะครับ ซึ่งกระบะคันนี้เนี่ย
คือทางร้อยตำรวจโทมนัสเนี่ยเขาอ้างกับเจ้าหน้าที่ว่า เขาไม่ได้พากำนันนกกับหน่องท่าผาหลบหนีนี่คันนี้นะฮะ
แต่เขาจะขับรถกลับบ้าน เขาบอกว่าบ้านอยู่ใกล้กันกับบ้านของกำนัน
เพราะบ้านเนี่ยอยู่ทางเดียวกันเป็นไปทางเดียวกันแล้วเขาก็เป็นญาติญาติกำนันนกอยู่แล้วไม่ได้พาหนี
แต่อันนี้เป็นคำกล่าวอ้างของเขานะครับก็ต้องรอการสอบสวนขยายผลกันต่อไปนะครับ
คุณผู้ชมคะคุณผู้ชมจำได้ใช่ไหมคะเมื่อวานนี้ที่มิวเล่าไปอะค่ะว่าภาพจากกล้องวงจรปิดที่จุดเกิดเหตุก็คือที่สำนักงานของกำนันนกที่มีงานเลี้ยงแล้วก็ตำรวจอยู่กันเต็มเลยเนี่ยนะคะ
มีบางช่วงบางตอนจะเห็นว่ามีรปภของกำนันนกซึ่งเป็นญาติของกำนันนกเดินถือปืนไปมาอยู่ในงานแล้วปืนก็ขึ้นลำอยู่ด้วยอะค่ะ
ก็เลยตั้งข้อสังเกตกันหลายอย่างว่าโอ้โหเป็นรปภในงานตำรวจเพียบเลยแล้วคุณเดินถือปืนไปมาขึ้นลำเอาไว้แบบเนี้ยเพื่ออะไร
พูดไม่ทันขาดคำโดนจับเรียบร้อยเมื่อคืนนี้นะคะตำรวจชุดคลี่คลายคดีจับกุมรปภคนนี้แล้วนะคะ
ตำรวจภูธรเมืองนครปฐมค่ะควบคุมตัวนายประสงค์ไซไกรกระรปภบ้าน
กำนันนกเป็นผู้ต้องหามีอาวุธปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
พาปืนไปในที่สาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาตนำตัวไปสอบปากคำเพิ่มเติมนะคะ
นายประสงค์มีภาพปรากฏอยู่ในกล้องวงจรปิดถือปืนเดินไปมาในคืนที่เกิดเหตุ
ซึ่งเป็นงานเลี้ยง แล้วในวันที่ตำรวจเข้าไปตรวจค้น นายประสงค์ก็ถือปืน
ขัดขวางการทำงานของเจ้าหน้าที่ด้วยตำรวจชุดคลี่คลายคดีก็เลยนำตัวนายประสงค์
ตั้งแต่เมื่อคืนค่ะ ช่วงสายวันนี้ตำรวจก็นำตัวมาสอบปากคำเพิ่มเติม
แล้วก็นำตัวส่งฝากขังที่ศาลจังหวัดนครปฐมพร้อมคัดค้านการประกันตัว
แต่นายประสงค์บอกว่าไม่หนักใจอะไรเลยเพราะตัวเองไม่ได้เป็นคนยิง
แล้วคดีนี้เป็นคดีใหญ่ตัวเองมาทำงานที่บ้านกำนันนก
ไม่ถึงปีได้ค่าจ้างรายวันวันละสี่ร้อยเดือนหนึ่งก็หมื่นสองแค่นั้นเอง
ระหว่างที่ตำรวจคุมตัวนายประสงค์ขึ้นรถเพื่อไปส่งสารนะคะ
นายประสงค์บอกว่าไม่หนักใจใช่ไหมคุณผู้ชมแต่สังเกตหน้าเขานิดนึงนะ
เขาบอกไม่หนักใจเขาไม่ได้ยิงไม่เป็นไรไม่เครียด
แต่หน้านิกนี่เครียดเลย น่าเครียดมาก
นักข่าวยิงคำถามเยอะเลยนะคะเขาก้มหน้าไม่ตอบอะไรเลย
แล้วหน้าเศร้ามีน้ำตาไหลด้วย
พี่ประสงค์เครียดไหมครับพี่ เครียดไหมครับพี่ พี่มีอะไรจะพูดก็พูดได้
พี่ไม่พูดอะไรบ้างเลยเหรอคะไม่ฝากบอก
ก็นี่ค่ะน่าเครียดน้ำตาไหลก้มหน้าก้มตาไม่ตอบคำถามนักข่าว
แต่ปากก็บอกว่าไม่เครียดนะคะ
ทีนี้ตำรวจก็ขับรถพาไปสารจังหวัดนครปฐมทันทีและล่าสุด
ญาติของนายประสงค์ยื่นคำร้องพร้อมหลักทรัพย์ขอ ปล่อยตัว ชั่วคราวระหว่างฝากขังพี่มีอะไรจะพูดก็พูดได้เลยนะ
ซึ่งก็สารท่านพิจารณานะคะ มีคำสั่งอนุญาตค่ะ
อนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวในประสงค์โดยตีราคาประกัน ห้าหมื่น บาท
ก็คือได้รับการประกันตัวเรียบร้อยค่ะ
คุณผู้ชมคะคืนนี้มีนัดกันอีกครั้งกับบิ๊กโจ๊กค่ะ
พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะคะ
นัดนักข่าวว่าจะมีการแถลงความคืบหน้าเกี่ยวกับการกู้ไฟล์ภาพจากกล้องวงจรปิด
อีกสองตัวที่เหลือหลังจากที่เมื่อคืนนี้ได้มีการแถลงไปแล้ว
ตัวจากสิบห้าตัวกล้องวงจรปิดอีกสองตัวที่เหลือสำคัญมากนะคะ
เพราะว่าอยู่ในจุดที่สามารถมองเห็นเหตุการณ์ได้ชัดเจน
บิ๊กโจ๊กได้ให้สัมภาษณ์เอาไว้ว่าเป็นที่น่าสังเกตว่า
มีคนไปดึงสายแลนเซิร์ฟเวอร์กล้องวงจรปิดสำคัญสองตัวเนี้ย
วางแผนกันเอาไว้ก่อนเตรียมการเอาไว้ก่อนหรือไม่
ภาพจากกล้องวงจรปิดสองตัวสุดท้ายเนี่ย กู้ภาพกู้ไฟล์ได้เรียบร้อยแล้ว
แต่พอไปตรวจสอบพบว่ามีการดึงสายแลนของเครื่องเซิร์ฟเวอร์วงจรปิด
ก่อนจะเกิดเหตุการณ์ยิงกันภายในงาน
กล้องสองตัวนี้สำคัญมากนะคะอย่างที่มิ้วบอกไปอะค่ะ
ว่าติดตั้งอยู่ในตำแหน่งที่เห็นเหตุการณ์ทุกอย่างชัดเจนมาก
ใครไปถอดสายแลนด์ ใครไปถอดถอดก่อนจะยิงเนี่ยค่ะ
โจ๊กก็เลยบอกว่าโอ้โหการกระทำแบบนี้มันคือการวางแผน
เตรียมการเอาไว้ก่อนตอนนี้ให้ฝ่ายสืบสวนรวบรวมหลักฐาน
ใครเป็นคนสั่งให้ดึงสายแลนด์ของเซิร์ฟเวอร์วงจรปิดทั้งสองตัวนี้
เพราะว่าไปดึงก่อนที่จะลั่นไกลงมือสังหารสารวัตรสิวอะค่ะ
ตอนนี้ตำรวจที่เกี่ยวข้องในเหตุการณ์และพลเรือน
มีการนำตัวไปสอบปากคำที่กองบัญชาการตำรวจภูทรภาคเจ็ด
เพื่อรอดำเนินการนะคะส่วนกล้องวงจรปิดสิบสามตัวที่แถลงไปตั้งแต่เมื่อคืน
นะคะที่มีการกู้ไฟล์ได้เรียบร้อยแล้วเนี่ย
สามารถบันทึกภาพพฤติกรรมของคนที่อยู่ในเหตุการณ์
ทั้งช่วงเกิดเหตุ หลังเกิดเหตุทุกอย่างชัดเจนค่ะ
เดินไปหาสารวัตรสิวที่โต๊ะที่งานเลี้ยงแล้วก็เกิดเหตุการณ์ยิงกัน
แต่พฤติกรรมของตำรวจที่อยู่ในงานทั้งหมด ไม่สอดคล้องกับคำให้การประโยคตรงนี้นี่มันแหมคุณผู้ชมคะ
หมายความว่าตำรวจให้การเท็จเหรอคะก่อนหน้านี้ตำรวจที่อยู่ในงานที่เรียกไปสอบปากคำ
เพราะบิ๊กโจ๊กบอกว่าพอดูภาพจากกล้องวงจรปิดแล้ว
ตำรวจที่อยู่ในงานให้ข้อมูลที่ไม่สอดคล้องกันเลย
กับคำให้การกับภาพเนี่ยมันมันไม่ตรงกัน
หลังเกิดเรื่องไม่มีใครยืนข้างตำรวจเลย
คำให้การทั้งหมดเป็นเท็จตอนนี้อยู่ระหว่างสอบปากคำตำรวจ
อยู่ในงานเลี้ยงอย่างละเอียดเพิ่มเติมค่ะ
ล่าสุดจนถึงตอนนี้ยังไม่ได้มีการออกหมายจับใครเพิ่ม
ต้องรอสอบปากคำบุคคลที่เกี่ยวข้องนะคะทั้งตำรวจและพลเรือน
ถ้าพบว่ามีใครมีส่วนร่วมในการกระทำความผิดเพิ่มเติม
ก็จะออกหมายจับผู้ที่เกี่ยวข้องเพิ่มเติมค่ะ
คือสองกล้องเนี่ยที่มันกู้ยากเย็นแสนเข็ญเนี่ยเพราะว่าเอ่อ คือ
ถ้าเราเห็นสิบสามกล้องเราจะรู้ว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย
มันมีการตระเตรียมการไว้แล้วนะที่จะยิงนะครับนะ
เพราะฉะนั้นเมื่อเขามีการตัดเตรียมการไว้ว่าจะยิงนะ
ก่อนจะลงมือยิงนะมีคนไปดึงปลั๊กกล้องออก ครับ
นะเพื่อจะไม่เห็นจุดที่ยิง นะก็ทั้งหมดเนี่ยก็จะบ่งบอกได้ว่า
มีการตระเตรียมการไว้ก่อนแล้วที่จะก่อเหตุแบบอย่างนี้นะครับ

ไม่ไม่ดึงแค่สองตัว ดึงสองตัวเพราะอะไรครับ
สิบห้าตัวเนี่ยเขาดึงไม่ได้หรอกทำไมเขาดึงไม่ทันหรอกเพราะเขาไม่คิดว่ามันจะมีอะไร
แต่ไอ้จุดสำคัญคือเขาไม่เห็นตอนตอนยิงเพราะเขาคนคือเขาจะยิงละ
ก็เลยดึงปลั๊กออก วางแผนนะก็ต้องมีการวางแผนก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวจะสอบให้หมดทั้งนี้นะครับเมื่อเมื่อเห็นฮะ
คนที่วางเราพอจะมีคร่าวๆไหมครับว่าเป็น มีมีมีวันวันนี้ก็อยู่ที่ภาคเจ็ดหมดแล้ว
ไม่ไม่ก็ทั้งพลเรือนทั้งตำรวจนะครับนะก็เดี๋ยวเอ่อ
ตำรวจเนี่ยไม่ได้เอ่อตำรวจเนี่ยเรากำลังสอบอยู่นะ
แต่พลเรือนกำนันนกรู้อยู่แล้วว่าว่าต้องเอ่อต้องเตรียมการมายิง
ก็บิ๊กโจ๊กจะแถลงข่าวด้วยตัวเองคืนนี้นะคะ
ที่กองบัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ด
อย่างที่บอกไปว่าตอนแรกนัดเอาไว้ทุ่มหนึ่งใช่ไหมคะพี่อุ๋ย
แต่น้องบอมอภิวัตินักข่าวของเราบอกว่าน่าจะขยับเวลา
เพราะว่าจะไปถึงประมาณสองทุ่มครึ่ง

อาจจะมีการเปิดเผยภาพจากกล้องวงจรปิดบางส่วนค่ะ

กล้องสองตัวที่เพิ่งกู้ได้แล้วพบว่ามีการดึงสายแลนออก
ก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์ยิงกันเมื่อหกกันยายนเนี่ยนะครับ
จากทั้งหมดสิบห้าตัวเนี่ยมีสองตัวเนี้ยที่มีปัญหานะครับ
เราจะมาดูกันหน่อยนะครับว่าแต่ละตัวเนี่ย
อยู่ในตำแหน่งไหนแบบไหนอย่างไรกันบ้าง
ตามรายงานนะครับบอกว่ากล้องสองตัว
ที่ถูกดึงสายแลนออกเนี่ยนะครับ
คุณผู้ชมครับมันอยู่ในจุดที่เห็นภาพ
ตรงโต๊ะจุดเกิดเหตุในงานเลี้ยงเนี่ยอย่างชัดเจน
นี่นะฮะ ขณะเดียวกันนะครับ
นี่จุดที่กล้องตัวที่สิบสามกับกล้องตัวที่สิบสี่นะฮะ
ที่เราทำให้โดดเด่นขึ้นมาตรงนี้นะครับ
นี่เป็นกล้องตรงหลังสระน้ำนะครับ

กับมุมห้องคาราโอเกะนะครับ
ที่จะเห็นเหตุการณ์ตอนยิงเหมือนกันนะฮะ
ถ้าติดนะฮะ
แต่บิ๊กโจ๊กบอกว่ามีการดึงสายแลนด์ออก
ก่อนจะเกิดการยิงกันเกิดขึ้น
ตามรายงานตามข้อมูลเนี่ยบอกว่าสายแลนด์เนี่ยถูกถอดออก
ในวันเกิดเหตุก็คือหกกันยายนถูกถอดออก
เมื่อเวลาสิบนาฬิกานะครับ
คือเขายิงกันเนี่ยงานเลี้ยงนี่คือช่วงเย็นเย็นค่ำนะครับ

ไม่รู้วันนี้ที่บิ๊กโจ๊กแถลงเนี่ยจะเห็นภาพแบบไหนอย่างไรบ้างนะครับ
ก็คือเห็นกำนันนกไปล้างรถนะฮะ
จะเป็นกล้องตัวที่สิบสี่บริเวณห้องพระหลังสระน้ำที่บันทึกภาพนี้ไว้ได้
การกู้เซิร์ฟเวอร์กล้องวงจรปิดในส่วนของวงจรปิดที่บ้านกำนันนกเนี่ยนะฮะ
ขณะนี้ยังกู้ไม่ได้นะครับเพราะว่าเสียหายหนักมาก
แต่ที่บริษัทเนี่ยอันนี้กู้แล้วนะครับ ที่บริษัทมีสิบห้าตัวนะฮะที่บ้านกำนันนกก็มีอีกส่วนหนึ่งนะครับ
เราได้ข้อมูลจากช่างติดตั้งกล้องวงจรปิด ภายในบริษัทของกำนันนกทั้งสิบห้าตัวนะครับท่านผู้ชมครับ
เขาบอกว่าอย่างนี้ฮะ ทั้งสิบห้าตัวเนี่ยจะแบ่งเป็นจุดที่หนึ่ง เป็นจุดที่อยู่ตรงประตูรั้วสำนักงานนะฮะ
จุดที่สองนะครับก็ประตูรั้วสำนักงานจุดที่สามประตูรั้วสำนักงานเหมือนกัน
จุดที่สี่ประตูรั้วสำนักงานเช่นกันทั้งสี่จุดถามว่าจะเห็นอะไร
ก็คือจะเห็นเหตุการณ์ขณะที่ตำรวจเนี่ยวิ่งหนีแตกกระเจิง
หลังจากเกิดเสียงปืนเกิดการยิงเกิดขึ้นเหมือนที่บิ๊กโจ๊กแถลงข่าวเมื่อคืนที่ผ่านมา
กล้องจุดที่ห้าจะเห็นป้อมยามนะฮะเป็นจุดป้อมยามนะครับอ่า
กล้องจุดที่หกจะเป็นจุดที่อยู่ตรงอาคารหลังป้อมยาม
จุดที่เจ็ดเป็นอาคารติดรั้วจุดนี้จะเห็นมุมถนนด้านนอก
จุดที่แปดอาคารติดรั้วเหมือนกันนะฮะจุดนี้จะเห็นมุมถนนด้านนอก
จุดที่เก้าเป็นจุดที่ตั้งอยู่ตรงอาคารสำนักงานจุดนี้เนี่ยจะเห็นมุมในสำนักงาน
จุดที่สิบเป็นอาคารสำนักงานติดรั้วจุดนี้จะมองเห็นมุมในสำนักงาน
จุดที่สิบเอ็ดและจุดที่สิบสองเป็นจุดที่อยู่ที่อาคารสำนักงาน
แล้วก็เห็นมุมสำนักงานเหมือนกันนะครับ ซึ่งอ่าซึ่งจุดที่เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองเนี่ย
น่าจะเห็นรายละเอียดของงานเลี้ยงชัดเพราะว่าจุดจัดโต๊ะจีนเนี่ยจะอยู่ใกล้ๆแถวนั้น
ส่วนจุดที่สิบสามกับจุดที่สิบสี่นี่นะฮะ ที่ว่ามีปัญหาต้องรอกู้กันแล้วมีคนดึงสายแลนไปก่อนเกิดเหตุเนี่ย
จุดที่สิบสามอยู่มุมห้องคาราโอเกะนะครับซึ่งเหตุการณ์ตอนยิงทางสารวัสสิวเนี่ย
ตรงนี้ จะเห็นนะฮะถ้าเกิดกล้องสามารถบันทึกได้
จุดที่สิบสี่บริเวณห้องพระหลังสระน้ำก็จะเห็นเหตุการณ์ได้เช่นกัน
ถ้าเกิดกล้องสามารถบันทึกได้ กล้องตรงจุดนี้ทางพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์
แต่พบว่ามีการดึงสายแลนด์ออกก่อนที่จะเกิดเหตุยิงกันในงานนะครับ
แล้วก็มีกล้องอีกตัวหนึ่งคือกล้องจุดที่สิบห้าเป็นจุดจอดรถแบ็คโฮ
จุดนี้จะเห็นเหตุการณ์ตอนที่ช่วยกันไปส่งโรงพยาบาลนะครับ
ภูมิกับเบิ้มนะได้อุ้มสารวัตรสิวที่ถูกยิงขึ้นรถเก๋งโตโยต้าคัมรี่
เพื่อนำส่งโรงพยาบาล จากนั้นภูมิกับเบิ้ม ก็จะวิ่งกลับเข้าไปในงาน
แล้วไปประคองพันตำรวจโทวสินที่ถูกยิงเหมือนกันนะขึ้นรถกระบะ
แล้วภูมิกับเบิ้มก็ขึ้นรถกระบะไปด้วยเพื่อไปโรงพยาบาล
สำหรับกล้องวงจรปิดทุกตัวนะฮะช่างติดตั้งกล้องวงจรปิดที่บริษัทของกำนันนกบอกกับเราว่าเป็นกล้องรุ่นใหม่คุณภาพดีนะครับ
ความละเอียดเนี่ยสี่ล้านพิกเซลคมชัดบันทึกเสียงได้ชัดราคาอยู่ที่ตัวละ สามพัน บาท
กล้องวงจรปิดที่วันนี้กู้มาได้เนี่ยนะครับเดี๋ยวพาย้อนไปดูเมื่อคืนนี้หน่อยนะครับ
เมื่อคืนที่ผ่านมาเป็นการแถลงครั้งแรกนะฮะ หลังจากที่สามารถกู้ภาพจากกล้องวงจรปิด
ในงานเลี้ยงที่บริษัทของกำนันนกที่นครปฐมได้ นี่เป็นภาพของเมื่อคืนนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
ของวันนี้ยังรอแถลงอยู่นะฮะ เมื่อคืนที่ผ่านมา ก็ประมาณสัก
ทุ่มกว่าอยู่เหมือนกันนะครับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติแถลงความคืบหน้าการกู้ภาพจากกล้องวงจรปิด
งานเลี้ยงบ้านกำนันนกนะฮะจากหลักฐานเนี่ยบอกว่าพบทั้งตำรวจและพลเรือน
เกือบทุกคนในงาน พกปืนเป็นจำนวนมากแล้วหลังจากเกิดเสียงปืนนัดแรกดังขึ้น
ต่างคนก็ต่างหนีไม่มีใครพยายามที่จะระงับเหตุ
ทำให้ตำรวจทุกนายที่อยู่ในเหตุการณ์เนี่ยเข้าข่ายละเว้นการปฏิบัติหน้าที่
หนึ่งก็คือกลุ่มที่ช่วยเหลือผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาล
สองเป็นกลุ่มที่หลบหนีแล้วก็สามคือกลุ่มที่ควบคุมพื้นที่
คือช่วยควบคุมพื้นที่ในช่วงหลังเกิดเหตุ
ส่วนจะมีการแจ้งดำเนินคดีกับตำรวจคนไหนเพิ่มเติมหรือไม่อย่างไร
จากกลุ่มที่ช่วยพากำนันนกกับมือยิงเนี่ยหลบหนีแล้วเนี่ยนะฮะ
เดี๋ยวต้องดูรายละเอียดในรูปคดีก่อน อย่างไรก็ตามนะครับ
ไม่ตรงและขัดแย้งกับข้อเท็จจริงที่ได้ดูจากกล้องวงจรปิด
คำให้การเนี่ยมันก็ทั้งหมดนะครับให้การขัดแย้งกับข้อเท็จจริงทั้งหมด
วันนี้เราเห็นแล้วว่ามีใครนำไปส่งโรงพยาบาลบ้างเราเห็นชัดเจนแล้วนะครับ
ว่ามีใครที่ทำหน้าที่นำส่งโรงพยาบาลนะครับนะจากเดิมบอกไว้หลายคนก็ก็ไม่ตรงข้อเท็จจริง
ก็ไม่เป็นไรส่วนนี้เราทราบแล้วนะครับก็ต้องว่าไปตามข้อที่จริง
จากคำแถลงของบิ๊กโจ๊กเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับเรื่องกลุ่มตำรวจที่ให้การช่วยเหลือนำสารวัตรสิว
ออกจากจุดเกิดเหตุไปส่งโรงพยาบาลนครปฐม ก็ตรงกับข้อมูลที่ทีมข่าวของเราได้รับมานะครับ
ว่าหลังเกิดเหตุเนี่ยมีคนที่เข้าไปช่วยเหลืออุ้มสารวัตรสิวพร้อมกับสั่งให้ลูกน้อง สามนาย นำขึ้นรถเก๋งแคมรี่นะฮะไปส่งโรงพยาบาลนครปฐม
คนที่ช่วยก็คือภูมิกับเบิ้มนะครับ หลังจากช่วยสารวัตรสิวเสร็จแล้วภูมิกับเบิ้มก็วิ่งกลับเข้าไปในพื้นที่งาน
แล้วไปพยุงพันตำรวจโทวสิน ที่ถูกยิงบาดเจ็บนะมาขึ้นรถกระบะ
ก่อนที่ภูมิกับเบิ้มจะขึ้นรถกระบะนั่งคู่มากับคนขับแล้วก็มาที่โรงพยาบาล
ก็เหมือนกับกล้องวงจรปิดที่ทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้รับมานะครับ
ช่วงหกกันยายนเวลายี่สิบเอ็ดนาฬิกาสิบเจ็ดนาที
ของโรงพยาบาลนครปฐมด้วยความเร็วนะฮะรถยังไม่ทันจอดสนิท
คนที่นั่งอยู่ด้านหลังฝั่งซ้ายก็เปิดประตูลงมาเรียกเวรเปรย์
จากนั้นหมู่เจนนะฮะ ก็มาลงมาจากฝั่งคนขับเนี่ยฮะแล้วก็ไปช่วยกัน
พยุงสารวัตรสิวเนี่ยออกมาจากรถ ขึ้น เตียงรถเข็นตรงนี้
แล้วก็ถูกนำเข้าห้องฉุกเฉิน ห่างกันสี่นาทีนะครับ
นาฬิกายี่สิบเอ็ดนาทีหกกันยายน กระบะสีบรอนทอง ขับเข้ามาต่อ
คือคันนี้นะครับ พันตำรวจโทวสินนะฮะที่ถูกยิงบาดเจ็บในงานพร้อมกับสารวัตรสิวเนี่ย
ถูกนำส่งมาถึงโรงพยาบาลนครปฐมมีภูมิกับเบิ้มนะครับ
ลงมาจากฝั่งคนนั่งด้านซ้ายคู่คนขับนะฮะ
ผู้ชายเสื้อสีเขียวที่หลังกระบะประคองคนเจ็บลงมาเนี่ย
การตำรวจทางหลวงนะครับส่วนคนที่ขับมาเป็นตำรวจนายหนึ่ง
ซึ่งยังไม่ทราบว่าเป็นใครนะฮะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะครับ
จะมีรถเก๋งสีดำคันหนึ่งขับตามมาอีกนะครับ ซึ่งนั่นคันนั้นนะฮะ
ที่ลงมาจากรถเก๋งสีดำนะครับนี่คือพันตำรวจโทพัฒระวรยาวิสุทธิ์นะฮะ
เป็นสารวัตรสอบสวนสพสะยายสมจังหวัดสุพรรณบุรี แล้วตำรวจทั้งหมดนะฮะ
ก็เข้าไปอยู่ในห้องฉุกเฉิน เพื่อรอดูอาการบาดเจ็บของสารวัตรสิว
แล้วก็พันตำรวจโทวสิน ซึ่งสุดท้ายสารวัสสิวท่านเสียชีวิตนะครับ
ภาพจากกล้องวงจรปิดทั้งสองช่วงเวลานะฮะ จะเห็นตำรวจห้านายนะฮะที่อยู่ในพื้นที่ตรงนี้นะครับ
บางนายก็โทรศัพท์นี่นะฮะ ด้วยความเคร่งเครียดนะครับ
นี่เป็นหลักฐานที่เกิดขึ้นในวันเกิดเหตุที่โรงพยาบาลนะครับ
ส่วนที่งานเลี้ยงกำนันนกเนี่ยเดี๋ยวคืนนี้รอฟังอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
คือบิ๊กโจ๊กท่านก็ย้ำตลอดนะคะว่าต่อให้ตำรวจที่อยู่ในเหตุการณ์จะให้การว่าอย่างไรก็ตาม
แต่ทุกอย่างก็ขึ้นอยู่กับข้อเท็จจริงความจริงมีเพียงหนึ่งเดียว
คุณผู้ชมคะที่บิ๊กโจ๊กแถลงเมื่อคืนเนี่ยมันมีประโยคที่มันฟังแล้วแหมมันสะเทือนใจเหมือนกันเนาะ
หลังจากสิ้นเสียงปืนปุ๊บ ตำรวจที่อยู่ภายในงานเลี้ยงที่สำนักงานของกำนันนกก็หนีกันแบบกระเจิดกระเจิงอะค่ะ
คุณผู้ชมคะบิ๊กโจ๊กบอกว่าจังหวะหนีอะสิ้นเสียงปืนแล้วตำรวจก็หนีกันเนี้ยนะคะ
มีนายตำรวจยศใหญ่ หนีออกไปพร้อมกับผู้หญิงคนนึงแต่ไม่ขอระบุนะว่าเป็นใคร
แต่มันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงมันมีภาพจากกล้องวงจรปิดเห็นแบบนั้นจริง
แล้วบิ๊กโจ๊กก็พูดทิ้งท้ายเอาไว้ก่อนจบการแถลงนะคะว่า
เมื่อตำรวจไปยืนอยู่ข้างคนทำผิดก็ต้องถูกลงโทษ บางคนอาจจะต้องสูญเสียอนาคต
นัดแรกก็ไปแล้วนะครับครับผม
นะ ท่านจะบอกว่าทั้งหมดให้การเท็จได้หรือไม่ครับ คือเอ่อ
ก็ให้สื่อไปพิจารณาเองแล้วกันแต่ว่าผมก็ต้องให้การว่าเขาให้การขัดแย้งเขาได้จริงนะครับ
หลังเกิดเหตุใคร ใครโกหกนะว่าช่วยคนเจ็บแต่จริงแล้วไม่ได้ช่วยนะครับ
อะไรอย่างเงี้ยนะครับนะมันก็ ก็สรุปได้ว่า ทั้งหมดให้การไม่ตรงข้อเท็จจริง
เมื่อ ตำรวจเนี่ยไปยืนอยู่ข้างผู้กระทำความผิดนะครับ
ไปเป็นกิ่งก้านสาขาไปเป็นไม้ค้ำยันให้กับ ผู้ที่ ทำตัวเป็นนักเลงนะครับเป็น
ทำตัวเป็นผู้มีอิทธิพลนะครับนะก็ต้องเอ่อ ก็ต้องถูกลงโทษถูกดำเนินคดีอาญานะครับ
บางคนอาจจะต้องสูญเสียอนาคตไม่มีใครยืนอยู่ข้างตำรวจเลยนะครับ
เอางี้ด้วยกันนะครับนะก็ไม่เป็นไรผมก็ทำหน้าที่ดีที่สุดนะครับ
เพื่อจะเอาความเป็นธรรมมาคืนสู่ผู้ตายนะครับ
คุณผู้ชมคะเดี๋ยวไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดที่หน้าห้องฉุกเฉินโรงพยาบาลนครปฐม
คืนเกิดเหตุหกกันยายนอีกครั้งหนึ่งคือเมื่อสักครู่นี้พี่อุ๋ยได้เล่าไปแล้วนะคะ
แต่ประเด็นที่มิ้วจะเล่าเนี่ยมันจะไปเกี่ยวเนื่องกับผู้กำกับสนพญาไทย
ช่วงเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบห้านาทีหน้าห้องฉุกเฉินโรงพยาบาลนครปฐม
จะเป็นช่วงเวลาที่ห่างจากการนำสารวัตรสิวและพันตำรวจโทวสินที่ถูกลูกหลงได้รับบาดเจ็บ
ไปส่งโรงพยาบาลประมาณสักแปดนาที
จะเห็นรถสีดำของพันตำรวจเอกกฤษฎาพรจงอักษรผู้กำกับสนพญาไท ขับไปจอดหลังรถพยาบาล
และผู้กำกับสนพญาไทลงจากรถประตูด้านหน้าฝั่งซ้าย แล้วก็เข้าไปในห้องฉุกเฉิน
ภาพตรงนี้ ก็จะมาเชื่อมโยงกับคำสัมภาษณ์ของผู้กำกับสนพญาไท

ตนเองเนี่ยเป็นคนช่วยนำสารวัตรสิวส่งโรงพยาบาล
จากภาพและจากคำให้สัมภาษณ์ก่อนหน้านี้
วันนี้เราเลยโทรไปถามผู้กำกับสนพญาไทอีกครั้งนะ
ว่าเอ๊ะบิ๊กโจ๊กท่านบอกว่าตำรวจทุกนาย
ให้การขัดแย้งกับข้อเท็จจริง ผู้กำกับสนพญาไทยังคงยืนยันค่ะ
คำให้การเนี่ยยืนยันคำให้การเหมือนเดิมทุกอย่าง เขาอยู่ในเหตุการณ์จนสิ้นเสียงปืนนัดที่ห้า
แล้วเขาก็ได้สติแล้วเขาก็ไปช่วยสารวัตรสิว
พี่โจ๊กเนี่ยพูดมาว่าตอนนั้นเนี่ยแค่นัดแรกเนี่ยตำรวจก็หนีกระเจิงหมดแล้วเนี่ย
ตอนนั้นท่านอยู่ตรงไหนอะคะท่าน อยู่ตรงโต๊ะเลยใช่ไหมคะ อื อยู่บนโต๊ะครับ ครับ
ครับห้าห้านัดแรกยังตั้งสติยังหาคนยิงอยู่เลยครับ
มาเห็นคนยิงนัดที่นัดที่หกเจ็ดแล้ว อืม คนยิงเนี่ยที่ท่านเห็นก็คือในหน่องใช่ไหมคะท่าน
หรือว่าคนอื่น อืมในหน่องเป็นคนยิงใช่ไหมคะ ใช่ใช่ใช่ในหนองครับ ครับ
แต่ยืนยันว่าท่านเนี่ยยังอยู่ตรงนั้นแม้กระทั่งนัดแรกเนาะ ครับครับครับ
เคนะน้องนะ ค่ะขอบคุณค่ะท่าน อืมแต่ก็อย่างที่บิ๊กโจ๊กบอกแหละค่ะ
ทุกอย่างก็ขึ้นอยู่กับข้อที่จริงทีนี้อีกกลุ่มนึงนะคะ
ก็คือที่บิ๊กโจ๊กบอกว่าจะเป็นกลุ่มควบคุมพื้นที่ทั้งก่อนและหลังเกิดเหตุ
โจ๊กบอกว่ากลุ่มนี้มีทั้งตำรวจและพลเรือนที่อยู่ในงานนะคะ
โดยเฉพาะคนงานบ้านกำนันนกแล้วคืนวันที่เกิดเหตุ
คุณผู้ชมครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่บ้านกำนันนกหกกันยายนเนี่ยทำให้พันธมตรี
ศิวากรสายบัวหรือว่าสารวัตรสิว วัยสามสิบเอ็ดปีสารวัตรสืบสวนทางหลวงหนึ่ง
กองกำกับการสอง กองบังคับการตำรวจทางหลวงเสียชีวิตนะครับใน ในงานที่เกิดเหตุที่ถูกยิงนะครับ
วันนี้ครอบครัวของสารวัตรสิวเดินทางไปทำพิธีเชิญดวงวิญญาณที่จุดเกิดเหตุ
ก็คือจุดงานเลี้ยงที่บริษัทของกำนันนก ก็มีทางผู้การทางหลวงนะฮะ

ที่เปิดสัญญาณไซเรนบีบแตรนะครับเพื่อเป็นเกียรติให้กับสารวัตรสิว
รวมทั้งภูมิกับเบิ้มด้วยในพิธีเชิญดวงวิญญาณของสารวัตรสิวนะครับ
ที่บริษัทของกำนันนกที่นคร
ปฐมที่เกิดเหตุ ซ้ายมือนะฮะก็คือ พลตรีจรูญเกียรติปานแก้ว
รักษาราชการผู้บังคับการตำรวจทางหลวงนะฮะ บ่ายสามวันนี้นะครับ
พลตรีจรูลเกียรตินะครับ พร้อมด้วยตำรวจทางหลวงที่ทำงานร่วมกับสารวัตรสิวแล้วก็ภูมิกับเบิ้ม
นำรถตำรวจทางหลวงติดสัญญาณไฟไซเรนเก้าคัน ไปจอดที่หน้าบริษัทกำนันนกสถานที่เกิดเหตุ
พร้อมกับนิมนต์พระสงฆ์หนึ่งรูปมาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณสารวัตรสิว
จากนั้น ได้ทำความเคารพสดุดีดวงวิญญาณ ของสารวัตรสิวแล้วก็ภูมิกับเบิ้ม
เปิดสัญญาณไซเรนบีบแตร เพื่อเป็นเกียรติแก่การสละชีวิตของตำรวจทั้งสองนาย
ก่อนจะทำพิธีเชิญดวงวิญญาณสารวัตรสิวไปที่สถานที่ ทำงานกองบังคับการตำรวจทางหลวง
และบ้านเกิดอีกครั้งหนึ่ง เราได้คุยกับดาบตำรวจรังสรรค์แปลงกลางนะครับ
ซึ่งเป็นผู้บังคับหมู่สถานีตำรวจทางหลวงหนึ่งกองกำกับการสอง
กองบังคับการตำรวจทางหลวงก็คือผู้ใต้บังคับบัญชาของสารวัตรสิว
ก็มาร่วมในพิธีวันนี้ด้วยนะครับ ดาบรังสรรค์บอกว่า
หลังจากเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเนี่ยนะฮะ หลังจากเกิดเหตุช่วงภูมิกับเบิ้ม
พาสวัสดิสิวส่งโรงพยาบาลเนี่ยก็ได้โทรเรียก ดาบรังสรรค์ให้ไปดูที่เกิดเหตุ
ก็รีบเดินทางไปทันทีและไปถึงจุดเกิดเหตุเป็นคนแรก
ดาบรังสรรค์บอกว่าพอไปถึงเนี่ยตกใจมากเพราะเห็นคนงานของกำนันนกสามคน
กำลังล้างทำความสะอาดที่เกิดเหตุล้างจนเกลี้ยง
เหมือนกับต้องการทำลายหลักฐานทั้งทั้งที่ตอนนั้นก็มีโปรลิสไลน์นะฮะ
ที่เป็นเชือกกั้นเนี่ยปิดกั้นพื้นที่เกิดเหตุเอาไว้แล้ว
ไฟก็ปิดมืดหมด ก็เลยถามไปว่าใครเป็นคนสั่งให้ทำความสะอาด
แต่ไม่มีใครตอบขณะเดียวกันตอนนั้นก็ยังเห็นนายประสงค์นะครับ
รอปภที่ว่าเดินถือปืนอยู่ในงานหลังจากเกิดเหตุเนี่ยฮะ
ยืนอยู่หน้าป้อมยามของบริษัทเพื่อคอยเฝ้าดูบุคคลเข้าออก
แล้วไม่นานก็มีเจ้าหน้าที่ชุดพิสูจน์หลักฐานมาถึง
ดาบตำรวจรังสรรค์บอกว่าการสูญเสียสารวัตรสิวทำให้ภูมิกับเบิ้ม
แล้วก็ลูกน้องเสียใจมากโดยเฉพาะพลขับของสหรัฐสิว
กลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่เพราะสารวัตรสิวเป็นคนดีมาก
แล้วพูดจากับลูกน้องเป็นอย่างดีทุกวัน เวลาทำงานเนี่ย
สารวัตรสิวจะโอนเงินให้กับลูกน้อง หนึ่งพัน บาทเพื่อเอาไว้ซื้อข้าว
เอาไว้เลี้ยงข้าวลูกน้อง หากไม่ได้มาทำงานก็จะโอนให้
เพราะสารวัตรสิวเห็นใจที่ลูกน้องแต่ละคนรายได้ไม่มากนัก
ก็จะคอยเป็นห่วงความเป็นอยู่ของผู้ใต้บังคับบัญชาอยู่เสมอ
ขณะเดียวกันดาบตำรวจรังสรรค์นะครับบอกว่าตัวเขาก็จะดูแลพื้นที่
คนละพื้นที่กันนะฮะกับทางสารวัตรสิวนะครับ
เพราะฉะนั้นก็เลยไม่รู้ว่าเรื่องปัญหาสวย หรือว่าการบรรทุกน้ำหนักเกินของรถบรรทุก
ก่อนจะเกิดเหตุเนี่ยมันมีอะไรแบบไหนอย่างไรบ้าง
หรือว่ามีการขอไม่ให้จับจากกำนันนกบ้างหรือไม่
เขาก้มหน้าแล้วก็ไม่ตอบครับ เป็นคนงานผู้หญิงผู้ชาย
ผู้ชายครับสามคน รอพอยืนอยู่ตรงนี้ครับ ใช่รปภที่โดน
ตอนนั้นรปภเขากำลังทำอะไรอยู่ รปภเขาก็พบเพราะมีรถเจ้าหน้าที่เข้าหลายคันครับ
รอพอเขาก็ยืนอยู่ในป้อม แล้วผมก็สั่งให้เปิดไฟทุกดวงในนี้
เพราะมันมืดหมดเลยเขาเขาปิดไฟหมดเลย
ตอนที่เข้ามาตอนที่เราเห็นนี่มีใครถืออาวุธปืนบ้างไหม ไม่ไม่ไม่มีครับ
มีแค่รอพอแล้วคนงานสามคนแค่นั้นเอง ครับ พี่พี่ได้คุยอะไรกับพี่เบิ้มไหม
คือ ไม่ได้คุยเลยครับแค่ยิ้มให้กันแล้วก็ หลังก่อนแกเครียดเนี่ย
ผมก็ไปดูในไลน์ที่เขาคุยกัน ร้องไห้เลยน้ำตาไหลเลย
แกคุยกับแบบพี่ครับผมฝากตังค์พันหนึ่งไปซื้อกาแฟซื้อกับข้าว
ไปที่สถานีให้หน่อยครับก็เสียขวัญกำลังใจมากครับ
แล้วก็ไม่อยากให้เกิดเกิดเรื่องแบบนี้ครับ
ขณะเดียวกันมีเพื่อนรุ่นน้องของสารวัตรสิวนะครับได้โพสต์คลิปที่เคยไป สังสรรค์ กับสารวัตรสิวนะฮะ
พร้อมกับข้อความบอกว่าขอให้หลับสบาย ไว้ค่อยสนุกด้วยกันใหม่ครับ
ก็ก่อนที่ทางตำรวจทางหลวง โดยผู้การจรูญเกียรติจะไปทำพิธีอย่างที่ท่านเห็นเมื่อสักครู่นะครับ
ก่อนหน้านั้นประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับ มีคุณแม่ แล้วก็ครอบครัวของสารวัตรสิว
ที่ขับรถมาจอดที่หน้าบริษัทของกำนันนกสถานที่เกิดเหตุ
ก่อนจะเปิดประตูลงมานะครับโดยคุณแม่เดิน
มาจากประตูรถทางด้านซ้าย แล้วหันไปทางบริษัท
ทั้งฝั่งข้างคนขับแล้วก็เบาะหลังด้วยนะฮะเหมือนกับมาเชิญดวงวิญญาณลูกชายกลับบ้าน
แล้วคนในรถก็ยกมือไหว้นะครับหันหน้ามองไปทางบริษัท
ก่อนที่ทั้งหมดจะเดินทางกลับไปนะครับ